พาคุณผู้ชมไปดูคลิปสามคลิปนะคะเป็นอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยนะคะ
ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะนะคะคุณผู้ชมคลิปแรกจะพาไปดูเหตุการณ์เฉียดตาย
ยกคันนะคะเป็นเหตุการณ์รถตู้ค่ะเสียหลัก
คุณผู้ชมเห็นลูกศรสีแดงนะคะอยู่ซ้ายสุดค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งรถเสียหลักเนี่ยค่ะไปปาดหน้า คันหนึ่งเนี่ยเป็นรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
เล่นอยู่แล่นอยู่เลนกลางนะคะส่วนอีกคันหนึ่งเป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อยู่ช่องขวา
คุณเห็นไหมโอ้โหนั่นนะคะสุดท้ายจบลงที่รถตู้เนี่ย
ไปหยุดอยู่หน้ารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วเบรกเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะ โอ้โห
เหตุการณ์แรกนี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะไม่มีใครเสียชีวิต อ่า
มันเป็นภาพจังหวะที่เสี้ยววินาทีนิดเดียวเองนะคุณ ใช่ค่ะ
นี่เหตุการณ์ที่สองค่ะคุณผู้ชมโฟกัสนะคะรถเก๋งนั่นเห็นไหม
ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยไปแล้วอันนี้รถเก๋งกำลังจะเลี้ยวขวา
รถกระบะลักษณะแคปฝ่าไฟแดงมาเหตุการณ์นี้ต้องใช้คำว่าชนวินาศสันตโร
เพราะชนเข้าไปทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกันนะคะกระบะฝ่าไฟแดง
แล้วไปเฉียวเข้ากับรถที่อยู่ด้านข้างทางเห็นไหมคะนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสามแยกหน้าโรงพยาบาลสมเด็จ
พระยุพราชเดชอุดมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็ยังเคราะห์ดีไม่มีใครเสียชีวิต
แต่คลิปปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือความเสียหายนะ
คลิปปิดท้ายเนี่ยมีคนเสียชีวิตด้วยวงกลมสีแดงค่ะ
เห็นไหมคะแล้วก็ป้ายูเทิร์นข้างบนมุมจอของภาพค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์คุณกำลังจะปาดหน้ารถกระบะไปยูเทิร์น
แล้วเห็นไหมคะไปเกี่ยวเข้ากับรถกระบะแล้วมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งก็ชนนะคะ
ปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ
รถตู้นั่นเห็นไหมตามรถกระบะไปนั่นน่ะเห็นไหม
พอเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ที่ตามมาก็เบรกไม่ทันไงฮะ
ชนเขาด้วยสรุปแล้วเหตุการณ์นี้นะคะ
มีคนเสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งรายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
จุดเกิดเหตุใจกลางกรุงเทพเลยค่ะ
ฉลองกรุงกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ
ก็สามคลิปรวดที่เรานำมาให้ดูเช้านี้นะคะ
ที่ให้ดูเนี่ยวัตถุประสงค์คือดูไว้แล้วก็เป็นป้ายเป็นยันนะคะ
ติดไว้เลยว่าเตือนใจเตือนใจเตือนใจนะอย่าประมาท
รถก็มีสติกันด้วยแล้วกันนะฮะอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับมี